สิ่งที่พวกเราอยากเห็นสังคมไทยเนี่ย
เราอยากเห็นสังคมไทยที่ทุกส่วนมาแก้ไขปัญหาในกฎหมาย
อย่าลืมนะครับเราต้องเอาอำนาจกลับไปที่กฎหมาย
เราต้องให้กฎหมายเพราะอะไรเพราะคนมันมีความหลากหลาย
เราไม่ชอบกันอยู่แล้วเรามีความแตกต่างกัน
แต่เราเคารพกันอยู่ภายใต้สังคมนี้ภายใต้กฎหมาย
เพราะฉะนั้นกฎหมายนี้มันเป็นควรเป็นของทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นชาวนาไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร
ควรได้มีส่วนร่วมในการกำหนดแก้ไขปัญหา
ไม่ว่าจะเป็นเพศที่สามไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรทั้งหลายแหล่
กลุ่มต่างกลุ่มทรัพยากรต่างควรมาแก้ปัญหาที่กฎหมาย
เพราะอะไรปัญหาบ้านเราเนี่ยเราใช้อำนาจเหนือกฎหมาย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือเอาอำนาจทุกอย่างกลับมาอยู่ในกฎหมาย
และแบ่งแยกการตรวจสอบอำนาจแบบนี้
นี่คือสิ่งที่เราต้องการให้สถาบันกษัตริย์ปฏิรูป
เราต้องการข้อสองคือต้องการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่เป็นของประชาชนใช่ไหมครับ
รัฐมนต์ฉบับหกสิบเนี่ยมาคนเดียวร่าง

ทำไมต้องไปเอาปัญหาต่างไปผูกไว้ที่คนคนเดียว
เพราะคนคนเดียวคุณไม่สามารถเข้าใจวิถีของชาวนาได้

คุณไม่เข้าใจคนที่ไปรอคิวในการรักษาพยาบาล
คุณไม่เข้าใจคนที่ต้องนั่งรถติดระบบขนส่งที่มันแย่
เพราะเราไม่เคยผ่านชีวิตแบบนี้พวกเราเองก็ช่างเถอะในที่นี้

แต่มันมีกลุ่มคนที่สัมผัสชีวิตแบบนี้

นี่ต่างหากเราต้องเอาเจ้าของปัญหามา
เราไม่ต้องรวมอำนาจไว้ที่ส่วนกลาง
การแก้ปัญหาของสังคมควรกระจายอำนาจให้ทุกฝ่ายทุกกลุ่ม

สุดท้ายแล้วที่พี่บอกว่าพี่เห็นผมเป็นเหมือนพี่ในอดีต
แต่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่พี่ผม
เห็นพี่อะคือผมไม่เห็นอะไร

ท้ายที่คุณอูค่ะเหลือเวลานาทีเดียวเชิญ
นี่เขาพูดนานเนอะแล้วถ้าหากว่าให้พี่พูด น้อยเนี่ยมันก็ไม่แฟร์เนอะ
พี่อยากจะบอกนะบอกว่าที่คุณบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยความเชื่อความศรัทธาในสถาบันเนี่ยมัน ลดน้อยถอยลงไปแล้ว
ตามยุคสมัยของพวกคุณใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะฝากไว้นิดนึงนะคะว่าคุณก็จงพร้อมในอนาคตของพวกคุณใน generation ต่อๆไปใช่
เตรียมตัวเตรียมใจนะคะที่จะตกเป็นเมืองขึ้นตกเป็นทาสของ จักรวรรดินิยมตกเป็นทาสของมหาอำนาจ ของโลกนะคะ
ก็มันเป็นสงครามการแย่งชิงทรัพยากรนะคะ
มันเป็นการสูบนะคะทรัพยากร เพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์
แล้วก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ค้ำยันของมหาอำนาจของโลกเขาสู้กันเรื่องผลประโยชน์นะคะ
คือได้เพิ่มสองนาทีค่ะเขาเขาเพิ่มจบให้
ข้อที่สองเนี่ยพี่พี่ยังติดค้างอยู่นิดนึง งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวแบ่งกัน
ที่ที่คุณบอกเอาเมื่อกี้คุณพูดตั้งนานอะแล้วนี่เพิ่งจะพูดนิดเดียวเอง นี่ตอน
พี่พูดตะคอกพี่ไม่ฟังพี่หักหักของผมผม ไม่ว่า แล้วที่ เอาก็
บอกเล่าไหนบอกคุณจอมขวัญบอกว่าพูดได้เต็มที่ไง อะใช่ใช่

คุณ ต่อเดี๋ยว เวลาหมด คุณจอมขวัญเขาบอกว่าเขาจะตะคอกดิฉันด้วยนะก่อนเข้ารายการ อะ ใช่ใช่
แต่พี่ตะคอกผมอยู่อย่างเดียวเลยตอนนี้ อะเดี๋ยว

คุณ ต่อเดี๋ยวไม่ได้เวลา คุณคุณเถียงสู้ฉันไม่ได้มากกว่า

มารยาทในการพูดคุยมากกว่าพี่ ประชา ประชานิยมเอ้ยที่คุณอยู่บนท้องถนนคุณด่าสถาบันเปล่า

นี่เราพูดใน คุณใช้แต่ความโกรธความเกลียดชังบนท้องถนน

เขารอดูคุณอยู่คุณจะพูดอะไร
พูดพูดก่อนค่ะ เดี๋ยวยังไง ยังไงเอาไหม แล้ว

ฉะนั้นเนี่ยนะดิฉันเนี่ยในในในกรณีในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
นะดิฉันก็มายันกับคุณด้วยหลักความคิดและเหตุและผลนะคะ
เพราะดิฉันเนี่ยฟังคุณมาเป็นปีๆแล้ว
วันนี้เขาบอกว่าพี่ไปโกรธใครมา
คุณไม่คิดเหรอว่าอย่าว่าแต่ดิฉันเลย
คนทั้งประเทศเขาฟังคุณอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยนะคะ
มันเต็มเปี่ยมแล้วมันอัดอั้นไปไปด้วยด้วยเอ่ออะไรสิ่งที่ มันไร้สาระ งั้นเอางี้
คุณเตรียมตัวเนี่ยนะเป็นทาสของจักรวรรดินิยม
เป็นทาสของ มหาอำนาจที่เขาพร้อมที่จะมาแทรกแซงพวกคุณได้เลยอะต้องปิด
พวกคุณน่ะ กลายเป็นปิดที่ไผ่ค่ะอาไผ่

ก็สุดท้ายนะครับก็คืออย่างที่เห็นนะครับว่านี่คือ เราต้องเข้าใจว่า
นี่แหละครับคือวิธีคิดทางการเมืองที่ แล้วที่คุณบอกว่าคุณ
ผมอยากอยากจะบอก บีบี ซี เนี่ยนะในอเมริกาก็มีคนถูกจับนะ กรณี คุณพูดเลยคุณพูด
ที่ที่เขาหมิ่นประมาทของ ใครบารักโอบามา ไง แค่ แต่งกลอน เอง มันมันมีกฎ แต่ผมก็อยากให้ทุกคนลองฟังนะครับว่า คือ เรา ควรที่ จะอยู่ บนบนบนพื้นฐานแห่ง ความ ขัดแย้ง ขอขอ ขอขออนุญาตเขาพูดปิดหน่อยอะเชิญ เชิญเชิญ
หมายคุ้มครองประมุข ขอขอพูดขอขอพูดหน่อยกันยังไงที่เราจะอยู่บนความขัดแย้งกันยัง

คุณ บอกว่าประเทศไทยไม่มี สิทธิ เสรีภาพไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกันแต่สิ่ง ที่อยากให้ ท่านผู้ ชมได้รับฟังจบแล้วค่ะ

บอกว่าประเทศไทย ไม่มีสิทธิเสรีภาพคุณบ้าหรือ เปล่า คุณอุ้งขาขออนุญาตลองดูนะ ครับว่า คือ

เราควรยอมรับว่าสังคมไทยมีความขัดแย้ง

เขาอยู่กันมาสงบตั้ง นานอะ ศักดิ์ศรีความ เป็นมนุษย์ขั้นพื้นฐานเรา ไม่ควรที่ ใช้ความเกลียดความชังมา ทำร้ายกัน นะครับ เราควรพูดกันแบบนี้เราอยู่ บนเวทีแบบนี้เราก็ควรพูดอะไรที่มันเป็นเป็น ปกติ นะครับ ขออนุญาตค่ะขออนุญาตค่ะ คุณนั่น แหละใช้ความ เกลียดความ ชังคุณน่ะ ปลูกฝังความเกลียด ชังให้กับเด็กๆและเยาวชนมา นานตั้งเป็นปีๆ แล้วคุณรู้ตัวหรือ เปล่า อะเอางี้เอางี้ คุณไม่ได้พูดตอนจบดิฉันติดค้างคุณครั้งหนึ่งอย่างนี้ดีกว่าขออภัยจริงๆหมดเวลาหมดหมด หมดจะไม่รู้จะหมดยังไงแล้ว ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ในประเทศ อังกฤษเขาก็จับ